แก๊งป่วนสืบข่าว
เรากลัวอันตรายเราก็เลยให้พี่นนท์นี่แหละ

ใช่ครับผม แล้วตำรวจก็อยู่นี่ด้วยนะตำรวจไม่ใช่เราก็เลย รอฟัง

บางทีเราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันโหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอ

ฉากนี้ซีนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งซีนที่เราอาจจะได้เห็นแค่บางมุม นะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับแก๊งป่วนสืบข่าวค่ะ ครับ